คู่นี้ค่ะใครจะหวานก็หวานไป
ใครจะลงรูปคู่ใครจะแท็กกันรัวทำไปเลยค่ะ
ส่วนเจมส์จิบอกว่ายังไม่ทำแบบนั้น

จากกระแสเรื่องราววุ่นวายด้วยนะคะ

นี่ไงคือพักหลังมาไม่เห็นหน้าเจมส์จิเลย
ไปร่วมกวนตั๊กไลฟ์อย่างที่รู้กัน
แก๊งนี้เขาก็มีคนเฮฮาปาชิงโกะกันเยอะนะคะ

ว่าเป็นคนของงดรายการคนดีที่ไหนเองนะคะ

หรือว่าไม่ได้ไม่พอใจเรื่องที่ว่า
มีข่าวว่าไปแฉน้องโฟมกันหรือเปล่านะคะเออเขาก็อาจจะเป็นเรื่องคิวงานที่ไม่ลงตัวส่วนวันหวานวัน
วาเลนไทน์หรือว่าวันไหนๆเนี่ยเจมส์จิบอกว่ายังไม่ขอลงรูปคู่สุดสวีทให้บาดใจแฟนคลับนะจ๊ะ เอฟ ซี สบายใจได้แต่ว่าในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ้อ อะไปฟังทั้งเรื่องงานนะคะเรื่องแก๊งเขาแล้วก็เรื่องน้องโฟมเลยค่ะ
แล้วก็แบบสองคือเราต้องมาดูกันอีกทีนึง

สะดวกใจที่จะอยู่แค่ประมาณนี้แหละ